ผมถามบอกทุกวันเนี่ยผมขายพระแท้ก็ไม่หมดแล้วนี่พูดหยาบๆนะ
ถ้าอันดับหนึ่งสมเด็จวัดระคังถ้าเกิดสวยๆก็ถึงเป็นร้อยนะฮะ
ถ้าพูดกันในวงการพระเขาเรียกว่าไทเกอร์

ทุกวันที่คนที่อยู่ไม่ได้วงการพระก็คือมึงขี้โกงอะ
พระที่เราโดนมาเก๋เราต้องยอมรับ

คนนั้นโม้นะไอ้นั่นน่ะโกหก ไม่ เหลือถ้าโหจะไปเหลืออะไรไม่โดนทุกคน ระดับป๋องสุพรรณนี่ยัง โดนโคตรลำบากเลยอย่าบอกลำบากเดียวไม่ได้
คือเราเป็นเด็กกำเนิดที่สุพรรณนะฮะ

ครอบครัวเป็นคนยากจนสมัยนั้นออกป หกมาก็ มาช่วยพ่อแม่ทำงาน
สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ หาเงิน ทำอะไรรู้ไหม ช- ชีวิตเป็นอาชีพที่อิสระ
ถีบสำล้อก็สู้ชีวิตมาตลอดแล้วก็ไปอยู่รถเมย์พออยู่รถเมย์เสร็จแล้ว
ก็ได้มาอยู่มูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีเหตุที่ผันผวนที่จะได้มาเล่นพระเนี่ย
เพราะอยู่มูลนิธิร่วมบุญสุพรรณบุรีนี่แหละ ก็มี ผู้ใหญ่คนหนึ่งอะที่ผม
เป็นผู้มีพระคุณผมผมถึงได้บอกตลอดว่าพ่อน่ะมีได้แค่คนเดียว
ก็คือพ่อคนที่สองของเราคือเฮียอ้าสุพรรณและแกเดินทางวันหนึ่งห้าจังหวัดหกจังหวัด
ไปเที่ยวดูพระตามบ้านเราก็ได้ประสบการณ์ในการขับรถไปกับแก

แล้วไม่เชื่อด้วยผมเก็บศพมันตายทุกวันน่ะ
พระเครื่องแต่ละองค์ที่เฮียซื้อมาซื้อมาซื้อมา พระสุพรรณเนี่ยก่อนอื่นเราต้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชี้ขาดได้ เพราะเราได้ดูเยอะ

เช่าองค์นี้สวยผมชอบก็เหน็บมาตลอด
วันหนึ่งไปรับ ภรรยาที่โรงเรียน

แล้วรับลูกสาวคนโตเนี่ย

เอาลูกไว้ตรงกลางเพื่อไม่ให้ลูกเปียก

หลวงปู่ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
ให้ลูกมีเงินมีทองได้ซื้อรถกระบะสักคัน

เฮ้ย โอ้โหแล้วนี่มันเกิดกับตัวเราเองนะ

จุดเริ่มต้นเหรอ

ผมออกจากบ้านมีเงินยี่สิบบาทแล้วถ้าทำอย่างเงี้ย

ไอ้เนี่ยเป็นคน ตรงไหมโกงไหม
ทุกวันที่คนที่อยู่ไม่ได้วงการพระก็คือ
เริ่มต้นจาก เรามีพวกเราไม่ได้มีเงิน เรามีพวกที่ดี

มีผู้ที่มีพระคุณเราเนี่ย
คือเฮียอ้าสุพรรณเนี่ยแนะนำที่ดี
เขาพูดอยู่นี่ฟังอยู่ในหูนี่ตลอดเลยนะ

เล่นพระแท้เงินจะไม่ขาดกระเป๋า

คุณถามใจคุณก่อนดีกว่า

ที่เขาจะเรียกร้องมาคุณกล้าใช้จริงไหม

ไอ้นี่แบบซื้อแบบชอบแล้วศรัทธาและสะสมนะ
มีอีกแบบหนึ่งนะที่เข้ามามีเงินแล้วซื้อมาแบบมาฟอก
หรือมาเปลี่ยนเงินพันเป็นอย่างอื่น
มันก็มีโอ้โหวงการพระนี่มันหลากหลาย

บอกไว้เลยอะต้องเหนียวจริงๆอะ

พระบางองค์เราบอกแท้บางคนเขาดูไม่แท้ก็ได้

พระแท้ยังไงก็แท้วันละค่ำ
แล้วแท้ก็ต้องแท้ที่คนดูเป็นแท้ทุกคน
คือคนบางทีอาจจะ

เออก็ปล่อยให้เขาไป
ผมถามบอกทุกวันนี้ผมขายพระแท้ก็แข็งไปหมดแล้ว

เขาบอกแล้วขายพระแท้ก็กินไม่หมดอยู่แล้ว
ทำไมต้องไปเสาะแสวงหาพระที่มันไม่ดี
พระที่เราโดนมาเก๋เราต้องยอมรับ

ทำไมจะไม่เหลือถ้าไอ้คนไหนบอกไม่เคยโดนไอ้คนนั้นโม้นะ

เนี่ยโกหก ไม่ เหลือโอ้โหระดับป๋องสุพรรณนี่ยัง โดน

คืออดีตเนี่ยเป็นครูสอนเราหมดเลย
อ้ากูโดนเพราะอย่างนี้นี่หว่ากูโดน
ขาดความละเอียดเกิดความโลภจำไว้เลย
อย่าซื้อคะพระเมื่อพบค่ำ
อย่ารูปคำพระถูเหงื่ออย่าเชื่อหูจงเชื่อตา
เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาต้องเชื่อตาเราเองอย่าฟังด้วยหู

เกิดความละเอียดไม่ละเอียด

หลักล้านอะเพราะพระเนี่ยเขาทำมาเนี่ย

คือเขาขายองค์ขององค์เขาอยู่ได้เขาคือเขาไม่ได้อาชีพอะ
เขากูกูเอากูอยู่ได้กูต้มเซียนได้กูต้มคนได้กูจำนำได้
กูสามารถทำพระเก๊ไปจำนำนี่ไอ้คนที่เกิดความโลภที่มีตังค์จะกินดอกมั่ง
แต่พระองค์นี้หลุดมากูจะมาขายกำไร
พอหลุดมากูเห็นเสร็จทุกรายไงเพราะตัวเองก็ไม่เป็นไปรับจำนำอะ

ชุดเบญจภาคี หนึ่งวัดระฆัง สอง พระรอดกุมหาวัน สามพระซุ้มกอ สี่พระนางพญาห้าพระพงสุพรรณ
อย่างที่หกที่เป็นอมตะเลยนะก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ
เนื้อว่านเตารีดปีศูนย์ห้าเตารีดเล็กเตารีดใหญ่
แล้วก็ปีศูนย์แปดนั่งบัวนะสองสี่เก้าเจ็ดก็คือ เนื้อว่าน
อันนี้เป็นพระสำคัญ แล้ววัตถุมงคลเนี่ยมีมีมีค่านิยมสูงมากแล้ว
ถ้าอันดับหนึ่งสมเด็จวัดระคังถ้าเกิดสวยๆก็ถึงเป็นร้อยนะฮะร้อย
องค์เดียวเลยนะ เป็นร้อยครับอันดับสองก็คือพระรอด เป็นร้อยล้าน
พระรอดนี่ก็หลายหลายสิบล้านถ้าสวยๆอันดับสามพระซุ้มกอไง
หลายๆร้านแล้วแต่สภาพเอาแล้วมาพูดถึงผงสุพรรณ
ผงทุพันเนี่ยองค์หนึ่งเนี่ยเคยมีคนขายไล่ๆสิบล้านนะ
หงสุพรรณซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองและเป็นพระบ้านเกิดผม
อย่างองค์ที่ถืออยู่เนี่ยเป็นเพลงร่างแกองค์นี้สองล้านห้า
เนี่ยแค่นี้ไม่ได้สวยนะ
ถ้าสวยเป็นสิบล้านขึ้นไปไล่ๆสิบล้าน
ผงผงสุพรรณแยกเป็นสามหน้าอีกนะ
มีพิมพ์หน้าแก่พิมพ์หน้ากลางแล้วก็พิมพ์หน้าหนุ่ม

อันดับหกคือปู่ทวดเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ย

องค์หลายๆล้านพิมพ์ใหญ่สวยๆเนี่ย
ซึ่งคนใต้กับคนหาดใหญ่ นะที่เคยเช่ากันนะ
องค์หนึ่งไล่ไล่ล้านเลยพิมพ์ใหญ่
ไม่เคยคิดเลยว่าจะสัมผัส แล้วก็จะเป็นเจ้าของวัดระฆัง
ไม่เคยคิดเพราะมูลค่าเราเอื้อมไม่ถึง
เราเอื้อมไม่ถึงเราได้มาเราก็ต้องให้
มีองค์หนึ่งเนี่ยอยู่ในหนังสือ จอมสุราง
สมัยนั้นผมได้มายี่สิบล้าน ผมถามบอกเงินยี่สิบล้านเนี่ย
เราสามารถเอามาต่อทุนต่อกำไรหรือว่าไปผันอย่างอื่นมาได้
ตอนนั้นน่ะองค์นี้สวยถือว่าสวยละ
ทีแรกคิดว่าจะเก็บ ก็ต้องขายผู้ใหญ่ไป
ผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยผมก็ขายไปยี่สิบสามล้าน

มาทุกวันผมว่าอยู่ที่บุญบารมี
ตอนนี้บางองค์ท่านมาเอง
นิมนต์มาเองแบบไม่ต้องซื้อแพง
อันนี้มันเป็นโชคเป็นลาภเป็นดวงเป็นวาสนานะผมว่า

บางองค์เนี่ยผมไม่มีถ่ายรูปเลย ผมยังเก็บอยู่เลย
แต่ว่ามีคนถามผมผมตีหนึ่งร้อยล้าน
เพราะองค์ที่ว่าค่ายกันเป็นร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้าน

จะถ่ายรูปแล้วจะเผยแพร่ตอนนี้มันไม่ใช่โอกาส
โปรดติดตามตอนต่อไป